ไปใต้กันหน่อยไปใต้ที่ว่านี่ไม่ได้ไปทะเลนะคะ
ไปไต่กบไต่เขียดกันหน่อยจ้า

ไปกับเบิ้ลปฐุมราชค่ะนี่แหละค่ะ
พักนี้ไม่มีงานร้องเพลงไม่มีงานแสดงไม่มีอะไรทั้งนั้น
อยู่บ้านนอกสบายใจดีจ้า
ห่างไกลจากโควิดแน่นอนนะคะ
เพราะว่าหยุดงานยาวดูแลตัวเองอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
หนึ่งในนั้นคือลูกทุ่งหนุ่มเบิ้ลปฐุมราช
ก่อนหน้านี้เข้าไปใกล้ชิดกับแมททิวดินในสนามมวย
ตรวจเช็คร่างกายผลตรวจออกมาแล้วว่าไม่พบเชื้อ
เบิ้ลเองก็กักตัวตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเอาไว้ครบวันตามกำหนดเลยนะคะ
แล้วก็ถือโอกาสในช่วงที่งานโชว์คอนเสิร์ตต่าง
งานหดงานหายกเลิกไปกลับไปพักอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดค่ะ
ใช้ชีวิตชาวไร่ชาวนาตามที่เคยเป็นมาที่บ้านเกิด
ที่อำเภอปฐุมราชวงศาอำนาจเจริญนั่นเองจ้า
จับปลาจับกบส่องเขียด
อีสานฉันถามเพื่อนมาเขาบอกว่าไต่กบไต่เขียด
บางวันก็มีเล่นกีต้าร้องเพลงให้แฟนได้ฟังให้หายคิดถึงกันด้วยค่ะ
ชิลตามสบายสไตล์ของเบิ้ลเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งจ้า

แต่ว่าใครจะรักเบิ้ลก็ต้องหัดทานกบทานเขียดด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นเมนูถนัดของเขาเลยดิฉันขอบ๊ายบายก่อน

ไปอยู่ที่บ้านก่อนหนีโควิดไปอยู่ที่บ้านก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ